ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
ดูเหตุการณ์นี้หน่อยไม่น่าเชื่อนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีครับ
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย
สักประมาณตีสามกว่าเกือบจะตีสี่แล้ว อืม
มีชาวต่างชาติ ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

คนที่เสียชีวิตเนี่ยถูกฟันเข้าไปที่คอเนี่ยคอเกือบขาดนะฮะ

เหมือนกับดื่มสังสรรค์กันอยู่สองคน
จากนั้นคนร้ายเข้ามาเนี่ยใช้มีดฟันเลย
โหนี่เลือดนองเลยอะ

คือหนีไปไหนไม่ได้ไกลหรอกครับ
ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านญาติยาดของเขาที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ

เป็นบ้านพักในซอยศรีลังกาตะบนท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ตีสามห้าสิบห้านาทีเนี่ย
เช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุ

ลักษณะเป็นบ้านพักอยู่ติดกันหลายหลัง

ชื่อนายมากัสนามสกุลจรนี่นะฮะ
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวอังกฤษ
มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่คอจนคอเกือบขาด
เสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน

เป็นเพื่อนของมากัสนะครับ
ชื่อชอนเควินอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน
ถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
แล้วที่เกิดเหตุมีขวดเบียร์ตกอยู่เป็นจำนวนมาก
มีมีดลักษณะงองอเหมือนเขียวเนี่ย

แล้วมีรองเท้าหนึ่งคู่ของผู้ก่อเหตุที่ตกอยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับคนเจ็บ
เขานั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่หน้าบ้าน

ไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ย

รำคาญเรื่องการส่งเสียงดังหรือเปล่า

หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปได้ไม่ไกลนะครับทุกผู้ชมครับ

เขาไล่ตรวจสอบจนรู้ว่าคนก่อเหตุชื่อนายประสูจน์

เป็นชายหนุ่มที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่แถวที่นี่เกิดเหตุตรงนี้นี่แหละ
แล้วประวัตินี่มีอาการพิการทางสมองด้วย

หลังก่อเหตุวิ่งไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง

อยู่ฝั่งเยื้องกับจุดเกิดเหตุ

แล้วนำตัวมาสอบปากคำมาสอบสวนดำเนินคดี
ที่สพเมืองกาญจนบุรี
นี่คือตอนที่คุมตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเก็บหลักฐานต่าง เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
แล้วก็ เอาไปเปรียบเทียบกับรอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุมีดที่ตกในที่เกิดเหตุด้วย
รองเท้าแตะของผู้ก่อเหตุที่ตกในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วเดี๋ยวต้องตรวจเรื่องของสภาพจิตด้วยนะฮะ แล้วก็ ปัสสาวะ ของผู้ ก่อเหตุด้วยว่ามีการเสพยาเสพติดอะไรหรือเปล่า ค่ะ เก่งอืมอืม
ค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะพลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
มาร่วมประชุมความคืบหน้าคดีแล้วก็มีการคุมนายประสูจน์มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
นายประสูจน์ใส่เสื้อสีส้มจะเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวเดินประกบมาตลอดทาง
อันนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคะนั่นคือพ่อของนายประสูจน์คุณพ่อ
คุณพ่อมาด้วยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีคุณยายของนายประสูจน์สองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เดินทางมาให้ปากคำด้วยเหมือนกัน
พอผู้สื่อข่าวจะเข้าไปคุยเนี่ยคุณยายแกบอกอ๋อไม่ได้เป็นญาติไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไร
แวะมาโรงพักเพราะยายจะแวะมาเข้าห้องน้ำ

จากการสอบปากคำคนเจ็บแล้วกันนะคะเขาให้การแบบนี้ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยสังสรรค์กันอยู่สองคนกับผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายนั่งหันหน้าเข้าห้องพักก็คือหันหลังให้คนร้ายค่ะ
ก็เลยไม่เห็นจังหวะเกาะเหตุคนเจ็บเนี่ยนั่งด้านข้าง
อยู่นายประสูจน์วิ่งถือมีดเข้ามาเลยค่ะมาอยู่ด้านหลังผู้ตาย
แล้วก็ เอามีดอันนั้นเกี่ยวเข้าไปที่คอผู้ตาย
แล้วก็กระชากอะค่ะจนผู้ตายล้มลงไปเลย
แล้วนายประสูจน์ก็หันไปทางเขาแล้วก็เอามีดเล่มเดิมนี่แหละ
มาฟันที่คอเขาจนหายปลาร้าหักก่อนที่นายประสูจน์จะวิ่งหนี
ไปห้องพักที่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้คุยกับแฟนสาวของคนตายนะคะชื่อนางสาววาสนาเหมือนจิต
อายุสามสิบสี่ปีหรือว่าคุณก้อยเธอบอกเธอตกใจมาก
กรีดร้องแบบสุดเสียงเท่าที่เสียงตัวเองจะมีเลยอะ
โกนขอให้คนช่วยแต่ตอนนั้นเนี่ยสามีหมดสติไปแล้วอะค่ะ
คบกับสามีมาสามปี รักกันมากสามีตั้งใจเดินทางมาหาเธอ ครับ
ช่วงวันหยุดงานจากประเทศอังกฤษตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ
กำลังจะเดินทางกลับ ยี่สิบหก มกราคมนี้อยู่แล้ว

สุดท้ายก็ไม่ได้กลับนะคะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก่อน
เรื่องต้นเธอบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ก่อเหตุแบบนี้ทำไมฆ่าสามีเธอทำไม
เพราะปกติสามีกับเพื่อนก็นั่งสั่งสรรค์แบบนี้ประจำอยู่แล้ว
แล้วเวลาถ้าเปิดเพลงเสียงดังเกินไปเธอก็จะคอยเตือนสามีตลอดค่ะ
วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเสียงเพลงก็ไม่ได้ดังมากนะ

สามีก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ไม่เคยรู้จักกับคนเกาะเหตุมาก่อนด้วย

เขาก็เต้นกันอยู่สองคนของเขานั่นแหละ
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยละลาน
เดือนกว่าที่สามีกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
เขาก็ปาร์ตี้ทุกวัน

โอ้โหอยู่ได้ยินเสียงคุณก้อยกรี๊ดลั่นขึ้นมาเลยค่ะ

ก็เห็นคนตายนอนคว่ำหน้าเลือดไหลเต็มพื้นแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายกรี๊ดดังขึ้นมาจากห้องพักฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ
แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้วิ่งไปดูแล้วนะว่า

มัวแต่กำลังเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือทั้งคนเจ็บแล้วก็คนตายที่ตอนนั้นหมดสติอยู่อะค่ะ
แล้วคุณก้อยบอกว่าเห็นเลือดติดอยู่ตามข้อมือและข้อเท้าของนายประสูจน์

ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นนายประสูจน์หรือเปล่า
แล้วพอตำรวจมาถึงเนี่ยนายประสูจน์ก็เงียบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องพัก
พอตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยเขาก็นั่งตัวสั่นเลย

ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
ทีนี้สิ่งที่น่าผิดสังเกตอันนี้คือ

ยายของนายตั้นสองคนที่พักอยู่ห้องข้างอะ
เปิดให้คนก่อเหตุเข้าไปในห้อง
แล้วก็ไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ทั้งหมด
แถมยังเป็นคนเรียกคุณก้อยให้ออกมาดูสามี

ขณะที่ทุกคนกำลังพยายามช่วยชีวิต
ยายทั้งสองคนก็นั่งดูอยู่เฉย
อันนี้เป็นคำให้การจากเพื่อนบ้านนะคะ
สำหรับอุปลักษณะนิสัยของนายประสูจน์เนี่ยนะ
เขาบอกว่าเป็นคนพูดน้อย
ชอบนั่งเล่นเกมแถวหน้าห้องพัก
เพราะว่ามักจะมาขอใช้รหัสไวไฟจากผู้เช่าห้องข้าง

เป็นเพราะเกมด้วยหรือเปล่าไปเล่นเกมแพ้มาหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายประสูจน์เองชอบมาขอบุหรี่จากคนเจ็บ
เป็นภาษาอังกฤษอยู่บ่อย

แล้วเวลาที่นายประสูจน์มาขอบุหรี่เนี่ย
ยายจะออกมาบอกเลยบอกอย่าไปให้มันนะ
มันสมองไม่ดีอันนี้ยายเป็นคนพูด ครับ มันเป็นแผลแบบเหมือนปาดแตงโมตัวเองนึกออกป่ะมันมันเบอะลงไปแบบนั้นเราเรามองดูแล้วว่าพูดปิด แต่เรามองดูแล้วเรา

ตอนที่เรามือเราไปนี่เขาน่ะมันก็เหมือนกับว่า ตัวเขามันเย็นไปหมดแล้วตัวเองมีรอยเลือดพี่ก้อยพี่ก้อยบอกเรา
เราไปดูพี่ก้อยตลอดเวลาเพราะว่าเขาเขาประคองตัวเองไม่ไหวตัวเองเราก็ประกบข้างพี่ก้อยแล้วพี่ก้อยก็บอกว่ามันมีเลือดหยุด หยุด ที่มือและก็ที่เท้าเราก็คิดนะเขาทำไปเขาคงไม่รู้ตัว
เราคิดนะเพราะว่าพอปกติเราอยู่ตรงนี้นะ
แล้วเขาก็พูดคุยกับเขาเป็นประจำนะ

ถ้ามันจะเป็นอีกเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของอาการทางจิตประสาทเนี่ย
ต้องถือว่าโอ้โห ทุกวันนี้มันเป็นภัยใกล้ตัวจริงนะฮะ
หลายข่าวหลายเหตุการณ์เนี่ยมันมันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ

แฟนของคนเจ็บเป็นหญิงสาวชาวไทยเหมือนกันนะครับ
บอกกับเรานะครับบอกว่าเมื่อคืนหลังกลับมา ที่บ้านตอนสี่ทุ่มเนี่ย
แฟนของเธอที่เป็นคนเจ็บกับผู้ตายเขาก็นั่งดื่มกันต่อที่หน้าห้องเช่า
ก็นั่งพูดคุยนั่งดื่มกันตามปกตินะ
จากนั้นก็มีคนเนี่ยมาปลุก แล้วก็มาดูที่เกิดเหตุก็เห็นแต่กองเลือด
ขอยืนยันว่าแฟนของเธอที่เป็นคนเจ็บกับผู้ตายที่เป็นเพื่อนชาวต่างชาติด้วยกัน
นิสัยดีไม่เคยก่อเรื่องอะไรไม่เคยมีปัญหากับใคร
ข้างในอีกที ใช่ใช่ค่ะก็คือเลยไม่ได้ยินอะไรเลยพอออกไป แฟนเรากับเพื่อนเขาเป็นนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ ก็นิสัยดีค่ะไม่ไม่ไอ้นี่ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยโวยวายไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิสัยดีคือไม่ค่อยมีเรื่องกับใครอะค่ะ ตอนนี้มีมีเจ็บสมองค่ะ ตอนนี้แฟนอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เจ็บไปหมดเลยก็เสียใจอะพี่ เราก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยว่า ยังไงก็ไม่รู้มันอยู่เขาก็อยู่มาตั้งนานแล้วเขาก็ไม่น่าทำเลย
มีชายชาวอิตาลีคนหนึ่งพักอยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ห้องที่เป็นห้องไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากนัก
นี่นะฮะเขาบอกว่าก็รู้จักกับผู้ตายกับคนเจ็บนะ
ไม่ค่อยสนิทกันมากแต่พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาก็รู้สึกเสียใจ

เป็นเสียใจมากๆสำหรับสำหรับ เพื่อนสำหรับครอบครัวเพื่อนสำหรับ คุณทำด้วย
เสียใจสำหรับคุณทำด้วย
ธรรมดาไม่ไม่ ผมใช้ ชีวิต อยู่ในซอยนี้ตั้งแต่หกปี
เคยมีปัญหากับใคร เมื่อวานไม่รู้เป็นอะไร อืม
ตัวนายประสูจน์ผู้ต้องหาตอนนี้ตำรวจแจ้งสองข้อหาก่อนนะครับ
คือฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องอาการทางจิตประสาท จะมีอาการแบบนั้นหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ตามที่ญาติเขาแจ้งข้อมูลเดี๋ยวต้องให้แพทย์เนี่ยช่วยตรวจสอบให้นะครับ
ถ้ามีอาการทางจิตประสาทจริงก็แน่นอนว่าตามขั้นตอนก็คือส่งไปบำบัดรักษาก่อน
แต่รักษาเสร็จต้องกลับมารับโทษนะฮะคือไม่ใช่ว่าไปรักษาแล้วไม่ต้องมารับโทษอะไรนะครับ
ส่วนศพของชาวต่างชาติที่ถูกทำร้ายเสียชีวิตเนี่ยก็เตรียมการดำเนินการส่งร่างกลับไปที่อังกฤษนะฮะที่บ้านเกิดนะครับ